เข้าใจนะว่าเขาอาจจะโมโหเด็กนักเรียนคนหนึ่ง
เพราะว่าเด็กนักเรียนคนนี้นอกจากขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้าแล้วนะครับ
ยังยกนิ้วกลางใส่เขาอีก

เขาก็เลยลงไปด่าเด็กแล้วลงไปตบเด็กเลยนะฮะ
คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ
ขึ้นมานี่ ขับรถตามไป
นี่นะ ผมอะนะชะลอบีบแตรไม่ให้เขาออกจากซอยรู้ไหมเขา
แซงมาได้ปุ๊บให้
พี่ก็ไม่สมควรไปตบเขาอะ พ่อแม่สั่งสอนดีไหมถามมึงหน่อยดิ

คุณผู้ชมรู้สึกยังไงกับคลิปเหตุการณ์นี้นะ
บางคนบอกเด็กมันผิดก็รู้แต่พี่ก็เป็นผู้ใหญ่นะ

พี่ทำตัวไม่น่านับถือเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนถ่ายไหมฮะ
บอกพี่ก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายไปตบเขานะครับและอีกอย่างโอ้โห
พี่ไปถามเขาว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือเปล่าอะไร
ไปด่าเขาอย่างนี้โอ้มันไม่ใช่แล้วนะคุณนะ
คลิปเหตุการณ์นี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล

กับการใช้กำลังกับเด็กไปทำร้ายร่างกายเด็ก
ถึงแม้ว่าบางทีเด็กอาจจะทำผิดนะครับ

เด็กอาจจะทำไม่เหมาะสมแต่มีวิธีในการสั่งสอนมากมาย
ไม่ใช่ทั้งด่าทั้งตบเข้าไปแบบนี้
แล้วก็มีคนเขาคอยห้ามแล้วแต่พี่ก็ไม่หยุดเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนบางกรวยไซน้อย

ทีมข่าวของเราได้ดูคลิปแล้วก็สืบจากคลิป
กระทั่งทราบว่าเด็กที่ถูกทำร้าย
เป็นเด็กชายวัยสิบสี่นักเรียนชั้นมสองฮะ
แล้วก็เราก็เชิญมาขอสัมภาษณ์หน่อย
แล้วก็คุณแม่ของน้องมาด้วยนะครับ
คือคุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น

ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนสามคน
นี่เด็กบอกเด็กมากับเพื่อนสามคนเพื่อจะกลับบ้าน

ก็ยอมรับขี่รถปาดหน้ารถกระบะของชายคู่กรณี

ทำให้ผมเนี่ยเผลอชูนิ้วกลางใส่ชายคนขับกระบะ

คนขับรถกระบะจอดรถลงมาหาเรื่องผม
กระชากเสื้อแล้วก็สาวหมัดต่อยหน้าไม่ยั้งเหมือนกัน
แม้ว่าผมจะขอโทษผมสำนึกผิดแล้วพี่
ได้ยินไหมในคลิปเนี่ยผมก็ขอโทษแล้วนะครับ
ทีนี้แม่ของน้องที่ถูกตบเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะครับ

หัวอกคนเป็นแม่คุณคิดว่ายังไงล่ะ
เห็นลูกถูกทำร้ายแบบนี้นะฮะแม่รับไม่ได้
คือคุณเป็นใครมาจากไหนถึงมาทำร้ายลูกชายของแม่
ได้ถึงขนาดนี้นะครับยอมรับว่าลูกชายแม่อาจจะทำผิด
ชูนิ้วกลางใส่ผู้ชายใส่ผู้ใหญ่คนนั้น
แต่ก็น่าจะสั่งสอนดีเพราะเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว
ว่ากล่าวตักเตือนก็พอแต่นี่คุณคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
บอกว่าโอ้โหผู้ชายคนนี้ต่อยแล้วก็ตบหน้าลูกของแม่เนี่ย
หลายครั้งจนหน้าตาบวมเลยลูกชายกินข้าวไม่ได้
ปวดหัวจะอาเจียนตลอดนะฮะต้องพาลูกชายไปเอ็กซ์เรย์สมองนะครับ
แม่ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนี่
เอาหลักฐานมาให้ดูนะฮะแล้วก็หากลูกชายเนี่ย
อาการไม่ดีขึ้นนะ จะให้ตำรวจดำเนินคดีผู้ชายคนนั้น

ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราก็ตามเรื่องอีกนะฮะ
ทางโรงเรียนต้นสังกัดของเด็ก
เป็นตัวกลางในการนัดทั้งเด็กผู้ปกครอง
และผู้ชายในคลิป
ให้มาเจรจากลายเกลี่ยที่สถานีตำรวจภูทรไซน้อยนะฮะ
โดยแม่ของเด็กก็ยืนยันว่าจะยังคงไม่ยอมความครับ
เนื่องจากถือว่าไม่ได้เป็นการกระทำเพื่อสั่งสอน
คือตบแบบแรงขนาดนั้นเป็นการทำร้ายร่างกายแน่นอนนะฮะ
มาไกล่เกลี่ยค่ะ อ๋อ

เขาว่ายังไงบ้างอะ

ไม่ได้คุยเลย เออแต่ก็จะไม่ยอมไม่ยอมความ ไม่คุยกัน ใช่
ไม่ยอมเพราะเขาไม่ได้แบบตกลูกเราเพื่อสั่งสอน
ไอ้นี่มันตบตบยังไงตบเอาจริง
เอาจริงจังเลย ตบไม่พักเลย
โอ้โหแม่บอกมันตบจริงจังเลยนะฮะ
ทีนี้ครับถามว่าฝ่ายชายในคลิปมาไหม
มาจริงคุณมานะฮะนายสิริชัยทองพันธ์อายุสามสิบเก้าปี
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสพไซน้อย
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังฮะบอกว่าวันเกิดเหตุ
เขาขับรถเข้าถนนไซน้อยบ้านกล้วย
โดยน้องขับรถออกมาจากตลาดนัดซ้อนกันมาสามคน

แต่น้องน่ะปาดหน้าออกมาผมเนี่ยเบรกรถแล้วก็เลยตามน้องไป
และน้องเนี่ยได้ยกนิ้วกลางให้ผมก็เลยโมโหครับ
กวดไปแล้วก็ประกบให้น้องหยุด
พอน้องหยุดเนี่ยผมก็ยังโมโหอยู่
ผมลงไปถามน้องเลยให้นิ้วกลางทำไม
แต่น้องไม่ยอมรับผมก็เลยโมโหอีก
แล้วก็ทำร้ายร่างกายน้องไปหลายทีครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวผมรู้สึกเสียใจครับว่า
ได้ทำรุนแรงไปจึงอยากจะขอโทษพ่อแม่ของน้อง

นี่ฝ่ายชายบอกแบบนี้ นี่ยืนข้างแม่เลยนะ อืม ค่ะ
ส่วนทางด้านคดีตำรวจต้องพาน้องไปสอบสวน

แล้วก็ต้องดูผลการตรวจร่างกายนี้สำคัญมากนะ
ว่าน้องบาดเจ็บสาหัสหรือไม่อย่างไรนะครับ
เพราะคุณแม่บอกว่าน้องยังมีอาการแบบว่าปวดหัวนะ
ไม่กินข้าวแล้วก็เหมือนมีอาการจะอาเจียน
ทีนี้ตำรวจก็ต้องรอผลการพิสูจน์จากแพทย์ก่อน
และจะแจ้งข้อหาต่อไปโดยให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

ภาพของพฤติกรรมพี่ผู้ชายคนนี้ก็ต่างจากที่เห็นในคลิปนะ

คืออย่าหัวร้อนอย่าทำร้ายร่างกายกันเลย